มาดูเรื่องราวสุดชีช้ำกะหล่ำปลีสำหรับหัวอกคนเป็นแม่กันหน่อยนะคะ
เมื่อรู้ว่าลูกสาววัยหกขวบถูกคมขืนคาห้องเรียนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะเรานำเสนอข่าวไปแล้วคือหลังเกิดเหตุค่ะ
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายก็ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองนครปฐม
อันนี้หนึ่งทางนะคะ ส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยก็ไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกับมูลนิธิปวีนาหงสกุลนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
พร้อมกับคุณแม่ของน้องผู้เสียหายเนี่ยคุณผู้ชมเดินทางไปพบกับพันตำรวจเอก
ไปเร่งรัดติดตามทวงถามความคืบหน้าของคดีความ
คือคุณปวีนาบอกว่าเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่อุกอาจ
ผู้ต้องหากล้ามากกล้าก่อเหตุในสถานศึกษากลางวันแสก
อันนี้หนึ่งช่องทางนะคะเรื่องของคดีความเนี่ย
คุณปวีนาไปทวงถามให้ส่วนอีกหนึ่งทางที่จะทำควบคู่กัน
ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
มูลนิธิปวีนาหงษกุลก็บอกว่าจะประสานไปที่สำนักงานยุติธรรม
จังหวัดนครปฐมเพื่อช่วยเหลือเยียวยา
กรณีของน้องผู้หญิงหกขวบที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะประสานไปยังกระทรวงศึกษาธิการ
ให้ดูแลเรื่องของการย้ายโรงเรียนและตรวจสอบ
ประเมินสถานศึกษาเพื่อลดความเสี่ยง
ที่อาจจะเกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณปวีนากันหน่อยค่ะ คนนี้ก็คืออาชญากรของสังคมที่ที่เลวร้ายมากที่จะต้องดำเนิน
คดีตามให้ให้ให้หนักเลยเพราะว่า มีทุกอย่างแต่เขาก็ยังอุกอาจที่จะกล้าที่จะทำในสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดนะคะซึ่งน้องเขาก็เป็น ก็น่าสงสารนะคะแล้วก็สภาพจิต ของเขาเนี่ยก็ อย่างเมื่อวานนั่งอยู่เขาถึงกลางคืนเลยเนี่ยเขาก็เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ยิ้มบ้างอะไรบ้างนะอยู่ในสภาพนั้น
นี่ค่ะคุณปวีนาบอกว่าไม่ได้นะ
คดีนี้จะปล่อยผ่านไปไม่ได้คือต้องเอาให้ได้อะค่ะ
ค่ะ พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็เป็นคนในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
แต่มีที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ทราบชื่อก็คือนายสนองเข็มทองอายุสี่สิบแปดปี
ตำรวจตอนนี้ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คาดว่าน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายเร็วนี้แหละค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนได้มีการสอบปากคำครูประจำชั้นไปแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบว่า ทำไมโรงเรียนปล่อยประละเลย
ส่วนนี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะ
เนี่ยตอนเข้าไปในโรงเรียนไปก่อเหตุค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะว่าโรงเรียนเองปล่อยประละเลยหรือเปล่า
ทำไมนายคนนี้ถึงเข้าไปในโรงเรียนได้แล้วไปก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ได้
คือเข้าไปในห้องเรียนเลย
แล้วกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทำกับน้องผู้หญิงหกขวบคนนี้เพียงคนเดียว
มีภาพคือไปฉุดกระชากลากถูเด็กผู้หญิงคนอื่นด้วย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลว่า
ผู้ชายคนนี้ ไปก่อเหตุกับเด็กนักเรียนหญิงคนอื่นอีกหรือไม่
เอาล่ะก็ภาวนาขอให้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้เร็วนะถือว่าเป็นภัยสังคมมากเลย